คุณผู้ชมคะนี่ก็น่าจะเป็นความผิดแหละค่ะ
แหม่จุดชมวิวดีๆ อยู่ที่เมืองพัทยาบนเขาสทร.
นักท่องเที่ยวมักจะชอบไปอยู่กันบริเวณนั้นเพราะมันจะเห็นเมืองพัทยาเลยสวย
แต่ปรากฏมีพลเมืองดีแอบถ่ายคลิปบอกมีกลุ่มนักท่องเที่ยว
ถูกเอาปืนมาจ่อหัวเอาเลเซอร์ยิงแล้วเหมือนจะขู่รีดเงินด้วยค่ะ
โหคุณคุณเห็นไหมว่ามีคนนั่งเรียงกันอยู่แบบนั้น
ใช่แล้วผู้ชายชุดดำก็ถือปืนอยู่ในมือซ้ายเนี่ยนะฮะ
ใช่แล้วมีเลเซอร์เอาไว้ด้วยนะคะงงว่าทำอะไรกัน
แต่พลเมืองดีเนี่ยเขาไปแอบถ่ายได้คุณผู้ชมเอาจริง
ความยาวคลิปเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีสามสิบเก้าวินาทีเลย
เราเปิดให้คุณผู้ชมดูบางส่วนเท่านั้น
ลักษณะที่เห็นในคลิปคือผู้ชายคล้ายชาวต่างชาติ
อายุประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ใส่เสื้อเชิดสีดำกางเกงขายาวสีดำ
แต่งกายดูดีนะแต่ในมือถืออาวุธปืนและกวัดแกว่งไปมาคุณ
แล้วมืออีกมือนึงคือถือเลเซอร์อยู่
เขาส่องเลเซอร์อันนี้ไปที่กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ซึ่งคาดเดากันว่าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวคูเวตประมาณสักสิบคน
สั่งให้ชาวคูเวตเหล่านี้ไปนั่งเรียงกันตรงริมระเวียงตรงจุดชมวิวตรงนั้น
มีการเอาอาวุธปืนไปจ่อที่ศีรษะ
ยิงเลเซอร์จ่อไปด้วยนะคะที่นักท่องเที่ยวรายหนึ่ง
ก่อนจะมีการลักษณะเหมือนพูดว่าต้องการเงิน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกบนจุดชมวิว
เขาสทรที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะ
คลิปนี้พลเมืองดีออกมาเปิดเผยค่ะว่ามีการแอบบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้
แต่ยังไม่ทราบนะคะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมีการเดินทางไปแจ้งความหรือไม่
แต่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมสร้างความหวัดกลัวให้กับนักท่องเที่ยวคนอื่น
และคนที่มาพบเห็นอยากให้ตำรวจช่วยติดตามกลุ่มคนที่ก่อเหตุแบบนี้นะคะ
นี่มันมีมาเฟียอะไรหรือเปล่าเนี่ยพอคลิปเผยแพร่ออกไปเขาบอกโอ้ยพัทยาน่ากลัวอีกแล้วฮะ
ใช่ทำลายภาพลักษณ์ไปอีกแล้วนะคะตามความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
วันนี้ค่ะช่วงเช้าค่ะตำรวจภูทรเมืองพัทยาตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของจังหวัดชลบุรี
และตำรวจท่องเที่ยวประสานกันลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันทีค่ะ
ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดกันก่อนกระจายกำลังหาเบาะแสชายชุดดำคนนั้น
รวมไปถึงชาวคูเวทที่ถูกระบุว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่นั่งเรียงกันนั่นแหละค่ะ
ที่อยู่ในคลิปทั้งหมดมาสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ทางด้านรองผู้อำนวยการสถานีวิทยุนะคะเสียงทหารเรือห้าพัทยา
ที่อยู่ตรงบนเขาสทรนี่แหละค่ะนาวาโทนรงชัยชุมไพร
ท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อนมันต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนก่อนนะ
ส่วนแรกคือตรงสถานีออกวิทยุกระจายเสียงกองทัพเรือ
และจุดที่มีคนไปกราบไหว้สักการะเนี่ย
อนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะ คะหรือเสด็จเตี่ยครับ
ส่วนนี้จริงเปิดเจ็ดโมงปิดหนึ่งทุ่ม

แต่ตรงจุดชมวิวเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวคนไทยบ้างต่างชาติบ้าง
ขึ้นมาชมวิวถ่ายรูปกันตลอดเวลา
เรียกได้ว่าทั้งกลางวันทั้งกลางคืน

จุดเกิดเหตุแสดงว่าก็จะมีคนขึ้นมาได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะ
ใช่ค่ะคือขึ้นมาได้ตลอดเวลาเลย

ใช่ปกติท่านบอกว่าถ้าช่วงกลางวัน

คือจะมีตำรวจท่องเที่ยวตรวจตราให้
แต่ถ้ากลางคืนจะมีการแวะเวียนมาบ้าง
แต่ไม่ได้อยู่ตรงจุดตรวจนี้ตลอดเวลานะคะ

ขอเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะเพราะตอนนี้ตำรวจกำลังสงสัยค่ะคุณบุ๊ค สงสัยบางอย่างว่ามันใช่เรื่องจริงไหม หรือถ่ายคลิปเอา คอนเทนต์กันแน่ เ พราะไปตรวจสอบคลิป ครับ อืมเออๆค รับ
นาทีกว่าเนี่ยมันมีข้อสงสัยหลายจุด แต่ยังบอกไม่ได้เดี๋ยวรอสอบสวนข้อเท็จจริง ครับ